ศึกยอดมวยไทยรัฐกันต่อเลยครับทุกวันเสาร์นะครับ
ที่แล้วมีการหยุดการแข่งขันเพราะว่าติดช่วงสงกราน
กลับมาคราวนี้ครับเขาจัดประกบคู่มวยเลยครับ
เขาบอกว่าให้เอามวยบู๊ไปเจอกับมวยฝีมือครับ
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นี่คือสุดยอดของมวยสองสไตล์บูปะทะฝีมือเวทีต้องลุกเป็นไฟ
เพราะเขาคนนี้มาแล้วนักชกเจ้าของฉายาแรมโบทุ่งสงศ์
ขวัญโดมต่อมินบุรีชกทีไรนี่แม่ดุเดือดทุกทีนะครับ
เจอคู่ปรับเก่าที่เคยแพ้มาตีโต้ศึกเฉลิมชัย
ฝีมือดีครับรายนี้สมองมวยชั้นครู
บนเวทีที่ว่ากันว่าหาตัวจับยากครับ
แน่จริงอย่าหนี มาสู้กันกลางเวที
ทะเลอร์ทะล่าเข้ามาระวังโดนศอกหงายท้อง

ขวัญโดมไฟล์นี้ซ้อมเพชรสี่หมื่นนครศรีธรรมราชนะครับ
อยู่ในการดูแลของพี่วิทยาแล้วก็เจ๊กิ๊กทุ่งสงศ
ส่วนเกมบนเวทีที่มีคำถามครับ
คำถามนี้อยู่ที่ว่าจะเดินไปเข้าร่องแข้งหรือเปล่า
ไม่ให้คู่ต่อสู้นี่หายใจสะดวกแน่นอนครับ
โต้เองก็ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เฉลิมชัยโคราชนะครับ
อยู่ในการดูแลของวิรัตน้อยอดีตนักมวยเก่าทายาทเจ้าของค่าย
แม้ว่าตีโต้สมองมวยดีกว่าก็จริง
แต่แรงปลายที่ชอบมีปัญหา
หากโดนบี้หนักจะเป็นอะไรหรือเปล่า

โอ้โหตัวเขาใหญ่กว่าชัดเจนเขาพองกว่า
ใหญ่ธรรมชาติกว่าอันนี้เป็นปัญหาไหม

เพราะว่าเขาเป็นมวยมวยเข่า
เราเป็นมวยฝีมือแต่เรา แต่เราไม่ไม่แพ้มวยเข่า
เราจะใช้จังหวะฝีมือดักศอกดักถีบ
โต้เคยชนะมาที่ราชดำเนินวันนั้น

แล้วคุณล่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ

เสาร์นี้ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ